คนร้ายเนี่ยเข้ามามาก่อเหตุมาแบบเนียนมากเลยนะตอนมาถึงปั๊บขี่ มอเตอร์ไซค์มาครับ
จอดหน้าร้านแล้วก็บอกที่ร้านว่าสนใจรถเก๋งคันนั้นน่ะ
ใช่ ใส่เสื้อแบบส้มแบบนี้มาจอดมอเตอร์ไซคันน้ำเงินนี้ไว้
แล้วนี่เห็นไหมคือเหมือนกับว่าเขาขายรถอะ อยากลอง อยากลองขับ
ร้านก็เอากุญแจมาเปิดให้เออขอลองขับหน่อยได้ไหม เออ
แล้วพอลองขับไปเลยค่ะ ขับไปเลยรถเก๋งน่ะ
อ๋อไม่ได้ขับไปลองแต่ขับไปเลย ขับไปเลยไม่ใช่แค่ลองค่ะ
แล้วทิ้งมอเตอร์ไซค์เอาไว้แลกกันไม่ได้เหรอ เฮ้ย
กกัน มอเตอร์ไซค์กับเก๋งแลกกันเลยเหรอ
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ผู้ชายเสื้อส้ม
สะท้อนแสงคนนี้เนี่ยอายุน่าจะสักสามสิบหน่อยๆนะ ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วแหมมอเตอร์ไซค์ดูสิไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อันนี้จังหวะตอนที่เขาออกไปแล้วค่ะคุณผู้ชม
บอกทะเบียนรถคันนี้หน่อยละกันเป็นซีวิกสีบรอนเงินนะคะ
ทะเบียนกไก่คควาย สี่เก้าสามหนึ่ง สุราษฎร์ธานี
ไปเลยแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเก้าโมงค่ะ
คุณสวัยเขาบอกว่าร้านเขาอยู่ที่กระบี่
ก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาบอกคุณตำรวจมาแจ้งความ
บอกว่าคุณตำรวจครับเนี่ยผมเปิดร้านตอนเช้านะ
แล้วจู่ก็มีลูกค้ามาผมยังดีใจเลยตอนแรก
เป็นลูกค้าผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดบอกว่าจะขอดูรถเก๋งหน่อย
ผมก็เอากุญแจรถมาเปิดให้ดูคือเขาเหมือนลูกค้าปกติเลย
สักพักนึงเขาบอกว่า เดี๋ยวขอลองรถหน่อยเดี๋ยวจะเอาไปขับ
ยูเทิร์นหน้าแล้วเดี๋ยวเลี้ยวกลับมาละ
ปกตินะลูกค้าที่จะมาซื้อรถที่ร้านผมเขาก็จะมาขอลองแบบนี้อยู่แล้ว
ผมก็จะแบบเออเห็นว่ามอเตอร์ไซค์จอดอยู่ไงผมก็เลยให้ลูกค้าลอง
แล้วอย่างหนึ่งมอเตอร์ไซค์ก็ยังเสียบกุญแจอยู่
เขาไม่ได้แสดงท่าทีมีพิรุธอะไรเลย นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไม ครับ
เจ้าของร้านถึงยอมให้เขาเอากุญแจแล้วก็ลองขับรถดู
โดยที่ไม่ได้มีใครนั่งไปด้วย ทีเนี้ยตอนนั้นน่ะกำลังกำลังเอ่อมันเป็นมันเป็นช่วงแบบอะ
เดี๋ยวเอากุญแจไป เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขา ก็กำลังจะเข้าไป ในร้านเพราะผม เอะใจผมก็ ขับ รถ วนไปด อ๋อ
ไปบอกลูกน้องว่าเดี๋ยวลูกน้องมานั่งรถไปด้วยหน่อยละกัน
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เข้าไปเลย ออกไปเลย
คงไปไม่ไกลหรอกเดี๋ยวคงวกกลับมามั้ง
เปล่าค่ะคุณผู้ชมเขาไปนานจนผิดสังเกต
อีกอย่างหนึ่งรถคันนี้เติมน้ำมันเอาไว้ไม่ได้เยอะด้วยนะ

คือคือเจ้าของร้านเขาบอกว่าเดี๋ยวปรึกษากับเพื่อนที่เป็นตำรวจก่อน

แต่ไปแจ้งความเอาไว้ แล้วที่สภ.บางพึ่งแต่ บางพึ่งไป จอดมีคนเจเจใน หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มาสองชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มาก็ให้ลูกน้องขี่ไปดูตามถนนนี่ขี่ไปดูก็ไม่เจอ ก็ผมเอะใจผมก็ขับ รถวนไปดูก็ไม่มีเหนือคลอง นะคะ ครับ

แล้วก็โทรไปปรึกษาพี่บ่าวที่สภ.เมืองกระบี่ ว่า จะทำยังไงได้บ้าง
พี่บ่าวก็บอกว่าไปแจ้งความไปก่อน
บันทึกประจำวันไว้
พี่สวัยรอชั่วโมงนึงก็ละสองชั่วโมงก็ละ

ตอนที่กำลังแจ้งความอยู่ที่โรงพักที่สพเหนือคลองอะค่ะ

เห็นเลยว่ารถคันนี้มันขับผ่านหน้าโรงพักไป

พี่สวัยพยายามจะรีบขับตามไปไม่ทันคุณผู้ชม
เพราะว่าเส้นทางที่คนร้ายขับไปเนี่ย

แล้วก็ถามพี่สวัยถามจริงรถคันนี้มันเท่าไหร่อะ
ผมก็ตั้งราคาขายอยู่แปดหมื่นห้า

มาขายยางด้วย ขายรถด้วยก็ระวังหน่อยละกัน ครับ
ผมไม่คิดหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นกับผม ล่าสุดค่ะ ครับ
ตำรวจก็เอารถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายไปตรวจสอบนะ
ว่ามอเตอร์ไซคันสีน้ำเงินที่ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ย เออ
มันใช่มอเตอร์ไซค์ที่ถูกโจรกรรมมาด้วยหรือเปล่า

เออเดี๋ยวต้องเร่งตามค่ะรวมถึงเร่งตามตัว
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้เสื้อส้มเนี่ยนะ
แล้วก็ขับรถของเขาไปเลยเนี่ย เอาตัวมาดำเนินคดีครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเจอรถเก๋งแบบในภาพ

ทะเบียนสุราธานีนะคะรีบแจ้งตำรวจที่สภเหนือคลอง
แล้วถ้าเกิดเขาเอารถคันนี้ไปขายต่อให้ใคร
แล้วบอกว่าแบบไม่มีแบบเล่มทะเบียน จะโอนลอยจะอะไร เออ
อย่าเด็ด ขาดเลยนะ เท่ากับคุณรับของโจรด้วยนะคะเชื่อนะเออ ครับ